ไปดูอีกหนึ่งเรื่องนะครับเพื่อนกันต้องตักเตือนกัน

มีเรื่องแล้วตื่นแล้วมีเรื่องแล้ว
ดนั้น บุกมาแล้วเพื่อน

อยู่แล้วดูสิครับ เดินมา เดินมาโอ้ย เนี่ยครับ เนี่ยคือมาจากไหนไม่รู้แต่เล่น ต้วมเตี้ยมมาเลย มาจากไหนอะ

อย่างนี้ซะคือมีคนหนึ่งนะเนี่ยเดินมาหน้าห้องก็พยายามจะใช้ผ้าเนี่ยหลอกล่อแล้วนะแต่ดูแล้วไม่ได้ผล เพราะว่านั่นมันตัวเงินตัวทองนะ ค่ะ
ใช่กระทิงจะเอาผ้ามาล่อซ้ายล่อขวา เอ้าเนี่ยสุดท้ายมันก็ไปหลบอยู่ตรงนี้ เอ้าแล้วจะจับได้ไหมแล้วน่ะ เอาผ้าสีเขียว จะทำยังไง
มากั้นเอาไว้ป้องกันมันพุ่งเข้าหาเหรอ ใช่ใช่กะจะเอาคลุมไว้ มันจะยังไงอะเอาผ้าคลุมเหรอ
แต่สุดท้ายนะครับเหล่าบรรดาชายชะกันในห้องนี้ก็รวบรวมความกล้า
แล้วก็ช่วยกันจับมันจนได้ จับมันออกไปจนได้
อ้าว ก็นะถ้าคุณมีความสามารถ กล้าพอจับออกไปแบบนี้ผมก็ไม่ว่าอะไร
แต่ผมบอกแบบนี้แล้วกันถ้าเจอตัวเงินตัวทองหนุ่ม ๆสาวๆก็ด้วย โทรตามกู้ภัยดีกว่า อืม จ้ะ ใช่เดี๋ยวมันกัด
เอาผ้าจับก่อนเหมือนจะปิดตามันแต่ว่าเพราะฉะนั้นอย่าทำเองเลย
แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาจับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะได้ไปปล่อยมันในพื้นที่ที่มันควรจะอยู่
อันนี้คุณเอาไปปล่อยนอกห้องแล้วมันเข้าห้องอื่นต่อทำไง
นั้นจับไม่เป็นนะจะบอกให้เป็นปัญหากันไปอีกโอ้ย